แล้วก็อีกข่าวหนึ่งเรื่องของสัตว์ป่านั่นก็คือ
ช้างที่เขาอ่างรืนัยที่ถูกรถกระบะชน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังเข้าป่าตามหาตัวช้างตัวนี้อยู่เลยนะครับ
เพื่อที่จะรักษาเขาให้ได้หลังจากเกิดเหตุนี้
ช้างป่าถูกรถชนจนเขาต้องลากขาตัวเอง
ลากร่างลากชีวิตของตัวเองหนีเข้าป่าไป

เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในนะครับ
ยังคงออกติดตามหาช้างป่าเขาอ่างรืนัยตัวนี้
โดยเจ้าหน้าที่และทีมสัตวแพทย์เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดและพร้อมเลยนะ
ทันทีที่เจอปุ๊บเมื่อไหร่จะเข้าให้การช่วยเหลือทันทีนะครับ
โดยหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในหัวหน้าเดชานินวิเชียน
ได้ส่งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยจำนวน สี่ ชุด
แล้วก็ทีมสัตวแพทย์เข้าไปหาช้างป่าที่ถูกรถกระบะชน
ขาหลังเขาได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
จากการติดตามระยะแรกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
พบว่าร่องรอยการลากขาของช้างมีรอยตามพื้นนะ
แต่เมื่อติดตามลึกเข้าไปอีกประมาณ สอง กิโลเมตร
ไม่พบร่องรอยของการลากขาแล้วเหมือนในช่วงแรกแล้ว ค่ะ
แสดงอะไรแสดงว่าเอ๊ะหรือเขาจะสามารถที่จะเดินได้บ้างแล้ว
ลากขามาหนึ่งกิโลหลังจากนั้นแปลว่าเขาไม่บาดเจ็บมากใช่ไหม
ใช่ฮะเพราะว่าต้องดูรอยที่เขาเดินด้วยนะครับ
แล้วก็พอช่วงวันแรกฝนตกหนักในพื้นที่
ก็เลยต้องถอนกำลังออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัย
หลังจากนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่ยังคงแกะรอยช้างป่า
บอกว่าต้องแกะรอยจนกว่าจะพบนะ
เพื่อให้ทีมสัตวแพทย์และสัตวบาล
จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
เร่งเข้าช่วยเหลืออาการบาดเจ็บ
ซึ่งการเข้าช่วยเหลือช้างป่าต้องวางแผนอย่างละเอียดรอบครอบ
และต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่
จากธรรมชาติของช้างป่าที่บาดเจ็บนะ
จะมีช้างป่าอีกส่วนหนึ่ง
คอยดูแลช้างที่บาดเจ็บอยู่ใกล้กัน
ดังนั้นเขาก็จะหวงฝูงเหมือนกัน

เจ้าหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
และขณะนี้ยังไม่พบช้างป่าตัวที่บาดเจ็บเลยครับ
ด้านของตำรวจภูทรท่าตะเกียบบอกว่า

ตอนนี้ยังไม่แจ้งข้อหากับผู้ขับรถกระบะ

เพราะยังอยู่ระหว่างการสอบสวนพยานบุคคล

เพื่อพิสูจน์ว่าเกิดจากความประมาท

เพราะก่อนหน้านี้หมอล็อตออกมา
โพสต์ในโลกโซเชียลเหมือนกันบอกว่า
ช้างที่ออกมาและโดนชนเนี่ย

คนก็อยากไปช่วยรักษาเขานะครับ